ส่วนที่สุราธานีเพื่อนสองคนทะเลาะกันไม่รู้ว่าทะเลาะเรื่องอะไรกัน
แต่มีคนนึงชักปืนลูกซองขึ้นมาแล้วยิงแสกหน้าคุณว่าเพื่อนรอดไหมคะ
ยิงแสกหน้าเลยเหรอ อืม ไม่รอดค่ะ ตายตรงนั้นเลยนะคะ
เจ้าตัวหลบหนีไปค่ะเที่ยงคืนยี่สิบนาทีที่ผ่านมา
เช้ามืดเนี่ยแหละค่ะตำรวจสพเมืองสุราธานีได้รับแจ้งเหตุ
มีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในซอยการุณราชสามสิบสามนะคะ
ลงพื้นที่ไปเจอสภาพนี้เลยค่ะจุดเกิดเหตุเป็นหน้าทาวน์เฮาส์
ตรงข้ามบ้านเกิดเหตุเป็นพื้นที่ว่างถูกล้อมด้วยรั้วสังกษี
ในรั้วบ้านมีปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองหนึ่งปลอกค่ะส่วนที่แผ่นสังกะสีตรงข้ามบ้านก็มีร่องรอยกระสุนด้วย
ผู้ตายคือในบอยหรือว่าสุภชัยหลีเจียงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ สวมเสื้อยืดสีดำ
คลุมทับด้วยเสื้อแจ็คเก็ตพักรวมไทยสร้างชาติ นุ่งกางเกงยีนขาสั้นใส่รองเท้าผ้าใบ
สะพายกระเป๋าคาดอกในกระเป๋ามีกระสุนปืนลูกซองอยู่หนึ่งนัดด้วย
ในมือยังถือแก้วน้ำใส่น้ำกระท่อมอยู่เลย สภาพศพคือถูกยิงเข้าที่กลางหน้าผาก
ด้วยปืนลูกซองค่ะ เบื้องต้นบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยมีนายเบสหรือว่านายอาทิตย์วัยยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนเช่า
แล้วก่อนเกิดเหตุ ในบอยหรือว่านายสุภาชัยผู้ตายเนี่ยมาหาในเบส
แล้วเหมือนกับมีการทะเลาะกันทวงถามเรื่องปืนนะคะ ครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าชาวบ้านเล่าให้ฟัง
ชาวบ้านได้ยินมาแบบนี้แต่ก็ไม่ยืนยันว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ชาวบ้านอ้างบอกว่าได้ยินเสียงคนตายก็คือบอยอะ
ถามเบสว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใคร
กูขับรถให้สจนะเว้ย ซึ่งสจคนนี้ปัจจุบันเป็นสสด้วย
หลังจากนั้นเสียงปืนก็ดังโป้งหนึ่งนัดเลย
แล้วเสียงโต้เถียงก็เงียบลงทันที
แล้วก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปนะคะ
แต่ชาวบ้านบอกบ้านหลังนี้ทะเลาะวิวาสเป็นประจำเลยอะ
จากข้อมูลของตำรวจบอกว่าในบอยผู้ตายกับในเบส

ทำงานเป็นพนักงานรับรถที่สถานบันเทิงด้วยกันนะคะก่อนหน้านี้
ปลายเดือนสามสิบเอ็ดกรกฎาคมอะค่ะเบสเพิ่งถูกตำรวจจับข้อหาครอบครองอาวุธปืน
แล้วบอยนี่แหละเป็นคนเอาเงินไปประกันตัวเบสออกมา
ชุดสืบสวนก็เลยคิดว่าก่อนจะยิงกันเนี่ยบอยกับเบสคงอยู่ในอาการเมา

เป็นเหมือนยาเสียสาวที่เขาบอกว่าจะมีฤทธิ์ต่อการกดประสาท

แล้วทะเลาะกันนะคะ ไปตรวจสอบที่บ้านหลังนึงอยู่ห่างจากบ้านเกิดเหตุสามร้อยเมตรนะคะ ตรวจสอบดูเวลาที่กล้องวงจรปิดอะค่ะ รู้สึกว่าน่า

คืนห้านาทีด้วยค่ะ ขอบคุณทีมงานที่วงเล็บมาให้ว่านั่นคือเสียงปืนนะคะ
เสียงมันจะไกลหน่อยแต่ได้ยินคือถ้าเปิดเสียงดังขึ้นจะได้ยินเลยว่าคือเสียงปืน

ล่าสุดตอนเที่ยงค่ะชุดสืบสวนสอบปากคำเพื่อนผู้ตายและผู้เกี่ยวข้องก็เลยรู้ว่า
ทั้งสองเนี่ยขัดแย้งกันอย่างรุนแรงในเรื่องส่วนตัวบางอย่าง
แล้วก็เลยทะเลาะกันและยิงกันตายแบบนี้
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานขอสารอาญาจังหวัดสุราธานีออกหมายจับนายอาทิตย์
เอี่ยมแสงวัยยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะคะ

พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
เบื้องต้นอยู่ระหว่างเร่งติดตามจับตัวมาดำเนินคดีค่ะ